อะกิจกรรมที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ

วันนี้ที่เราจะนำเสนอเป็นร้านนี้เลย

ต้นตาลตะโนดของดีเมืองเพชรบุรีเลยนะคะ
เป็นน้ำตาลตะโนดที่ได้มาจากยอดต้นตาล
ที่ต้องปีนขึ้นไปปาดช่อดอกหรือว่างวงตาล
เพื่อให้ได้น้ำตาลไหลลงมาในกระบอก

การปีนขึ้นไปเนี่ยโอ้โหชาวสวนตานเขาเรียกกันว่าปาดตาน

กว่าจะได้ตาลตะโนดที่มันมีความหอมหวาน
และก็ความมันแบบนี้ที่เป็นธรรมชาติเนี่ยนะคะ
เอาไปปรุงอาหารได้หมดเลยข้าวหวานเลยทำได้

ใครสนใจสั่งซื้อแคปช่องทางการ
สั่งซื้อเอาไว้ได้ที่หน้าจอนี้เลยนะจ๊ะ

อยากจะดูว่ามีร้านอะไรบ้างที่ฝากเอาไว้

สัก สองถึงสาม ภาพคลิปก็ไม่เกิน หนึ่ง นาทีครับ

ก็เราจะช่วยโปรโมทแล้วก็รีวิวสินค้าให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ